ได้ของใจหรือเปล่าพี่ ไอ้ฉันก็แค่นี้ ดูสิแค่ผู้หญิงร่าง
กายก็อ่อนแอ แต่ใจสิแน่จริง อย่ายิ้มและทำ
นิ่งแน่จริงเรามารักกันมา
เต้นแต่เช้าเลยต้องออกกำลังกายแต่เช้าเลย
เพราะว่าวันนี้ฝนน้อยค่ะฝนน้อยออกมาไร่มานามาสวนนี่
โดยเฉพาะนาของดิฉันเนี่ย วันนี้ต้องรีบหว่านปุ๋ยเลยค่ะ
เพราะว่าอากาศมันดีจริง

เช้าวันนี้เร่งทำกิจกรรมกันหน่อยนะคะ
คำว่ากิจกรรมนี่หมายถึงเพื่อให้ต้นข้าวเจริญเติบโตดี
เพราะว่าวันนี้ฝนน้อยฝนน้อยไม่ได้แปลว่าไม่มีฝนนะคะ
เพราะว่าปัจจัยช่วงนี้ มันทำให้เกิดฝนได้น้อยจริง
เป็นช่วงเวลาแห่งการเตรียมตัวไปในตัวด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าฝนก็กลับมาอีกแล้วนะ
ดูจากภาพถ่ายดาวเทียมตรงนี้หน่อยค่ะ
ทำไมภาพถ่ายดาวเทียมเหมือนช่วงวันจันทร์เลยอะ
แต่ไม่ใช่นะนี่คือเรียลไทม์ล่าสุดค่ะ
ตีห้าห้าสิบสองนาทีของวันพุธ
มันมีกลุ่มเมฆเกิดขึ้นที่แถวกัมพูชาค่ะ

แล้วเขาจะพัดคือช่วงนี้มีลมตะวันออกไง
เขาจะพัดจากฝั่งตะวันออกมาตะวันตก
และช่วงที่พัดผ่านใครล่ะผ่านประเทศไทย
เอ๊ะหรือว่าจะมีปรากฏการณ์เมฆธมึนปกคลุมประเทศไทย

ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนร่องฝนไม่อยู่ร่องฝนไม่มี
มีเพียงลมตะวันออกที่พัดพาเมฆฝนเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทย
และช่วงนี้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ซึ่งเป็นลมมรสุมประจำฤดูอ่อนกำลังลง

พี่น้องเอ้ยใครบ้านน้ำท่วมอย่าเพิ่งเอาข้าวของลงนะคะ
ส่วนใครจะทำกิจกรรมกลางแจ้งต่าง
รีบทำซะนะคะช่วงนี้ฝนน้อย
แต่ทีนี้คำว่าฝนน้อยย้ำเตือนอีกครั้งนะคะ

ก็เพราะนี่ค่ะช่วงเช้าแบบนี้

มีฝนเล็กน้อยนะคะแถวภาคอีสานตอนล่าง
บ้านไผ่ล่ะบ้านคอยเอง อุบลราชธานี แล้วก็ขึ้นไปถึงอำนาจเจริญและมุกดาหารเล็กน้อย
เช้านี้นะหลังจากนั้นฝนจะหายไปค่ะหายไปจนถึงช่วงประมาณเที่ยงเที่ยง
แล้วก็เริ่มก่อตัวแล้วมีเมฆก่อตัวขึ้นมาบาง
แล้วสี่โมงเย็นค่ะ เกิดฝนขึ้นหลายพื้นที่มากขึ้นกระจายตัวภาคเหนือค่ะ
ภาคเหนือโดยเน้นฝั่งตะวันตกแบบนี้นะภาคอีสานค่ะก็เน้นทางตอนบน
มีภาคตะวันออกและภาคใต้ด้วยวันนี้ช่วงสี่โมงเป็นต้นไป
ระมัดระวังฝนกันหน่อยแต่ย้ำว่าไม่ใช่ฝนตกหนักตกแรงอะไร
ส่วนใครที่จะไปเที่ยวชาวประมงอยากจะออกเรือหาปลา
ไปซะนะคะเพราะคลื่นต่ำค่ะทะเลอันดามันโดยเฉพาะแถวแถวชายฝั่ง
คลื่นบางจังเลยอะน่าจะไม่เกินหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
นู่นฝั่งอ่าวไทยค่ะน่าจะไม่เกินหนึ่งเมตร
ใครไปเที่ยวเกาะเต่าเกาะสมุยอิจฉาจังเลยส่งรูปมาให้ดูหน่อยนะคะ
ช่วงนี้ฝนน้อยเป็นช่วงเวลาแห่งการเตรียมตัว
แล้วก็เตรียมความพร้อมรับมือฝนตกในช่วงสัปดาห์ถัด